เอาละครับมาถึงช่วงที่เราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวแล้ว

นอกจากวันหยุดยาวแบบนี้พาลูกหลานไปทำบุญแล้ว

อยู่ในกรุงเทพมหานครจะพาไปดูโลกใต้ทะเล
หลายคนสงสัยอ้าวกรุงเทพไม่มีทะเลไปดูกันได้อย่างไร
แต่ว่าตอนนี้นะครับที่ซีคอนบางแคร์เองนะครับ
เขาจัดงานแบบนี้คุณชื่อว่าอภิมหาหอยและเพื่อนดึกดำบัน

ติดตามจากทีมข่าวของเราพาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันครับ
หอยจักนารายหอยไฟหอยนมสาวหอยทากจิ้

ปร่างสีสันแปลกตาหาดูได้ยากแบบนี้
เป็นส่วนหนึ่งที่มาอวดโฉมภายในงานอภิมหาหอยและเพื่อนดึกดำบัน

เนรมิตเกาะร้างเต็มไปด้วยสัตว์น้ำรวมกว่า สามสิบ ชนิด

พร้อมกับเต่าตะหนุเต่ากระแม่นดินสอปลาปอดปลาการ์ตูน
และพระเอกอย่างปลากระเบนราหูที่ขึ้นชื่อเรื่องความอันตราย

กำลังแหวกไหว้อวดโฉมโปร่งใสสวยงาม

ก็ทำคะแนนเรียกคนดูไม่แพ้กันค่ะ
ใครที่อยากสัมผัสปลาฉลามแบบถึงเนื้อถึงตัว

ให้ได้จับปลาฉลามทรายม้าน้ำและปลาดาว

เพื่อความปลอดภัยของเหล่าสัตว์น้ำค่ะ
ที่เหมาะสำหรับเด็กคือหาดทรายจำลอง
เด็กร่วมกันขุดหาเปลือกหอยนานาพันธ

ขุดเจอเท่าไหร่ก็เอากลับบ้านไปได้เลย

ที่ให้คนที่สนใจเกี่ยวกับหอยนะครับ

ที่คิดว่าหลายคนก็คงไม่เคยเห็น

ต้องเติมพลังด้วยเมนูราชาซีฟู้ด
อย่างหอยแมลงผู้นิวซีแลนด์อบชีส

ส่งตรงจากดอนหอยหลอดจังหวัดสมุทรสงคราม

และอีกหลายเมนูให้เลือกอร่อยจนพุงกางค่ะ
ส่วนใครที่อยากมีอาณาจักรมหาสมุทรเล็ก

ที่มีจำหน่ายภายในงานกลับไปได้
และยังมีร้านต่างให้ได้เลือกช้อปปิ้ง

ไปสัมผัสสัตว์ใต้มหาสมุทรที่หาชมได้ยาก
ได้ที่งานอภิมหาหอยและเพื่อนดึกดำบัน